มีคนโพสต์เรื่องราวประสบการณ์แปลกเวลาไปใช้ห้องน้ำสาธารณะอยู่บ่อยนะคะ
แล้วมันก็เกิดขึ้นเป็นระยะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องน้ำชั้นจีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้เขาบอกว่าเขาก็นั่งนั่งโถส้วมอยู่ก็ทำธุระส่วนตัว
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงมุดหน้าคือไม่ใช่แค่มืออันนี้อันนี้ตอนหลังแล้วตอนแรกเป็นหน้าก่อน
หัวออกมามุดเข้ามุดออกมุดหัวอยู่แบบนี้
เขาก็ตกใจทำอะไรสุดท้ายเอาเอื้อมมือมา
นี่คือช่องข้างล่างมีแค่นี้ยังพยายามเนอ
มุดหัวลงมาแบบนี้ต้องการอะไรคะ
ต้องการดูว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วผู้ชายที่เขาทำธุระส่วนตัวอยู่ที่โถส้วมนะ

เฟซบุ๊กแล้วตั้งชื่อคลิปนี้ว่า
นางมุดสองพันสิบแปด

คนก็วิจารณ์กันเยอะนะคนก็ตกใจว่าโรคจิตหรือเปล่า

อันนี้แน่นอนแล้วฮะ คนดีเขาคงไม่มาทำอะ
แต่บางทีไงก่อนหน้านี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
บางทีก็จะมาอ้างว่าอ๋อยื่นมือขอทิชชู่

ก้มหน้าขอความช่วยเหลือ
อาจจะก้มหน้ามาก่อนว่ามีคน
เราก็ไม่อยากรบกวนมากที่จะตะโกนไปบอกเขาว่า

เผื่อเขาจะสื่อความหมายก็ได้
ปรากฏว่าเขาตกใจนะฮะ
ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของคลิปนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องน้ำชั้นจี
ห้างแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์นะครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเอื้อมมือเข้ามาจับขาของเขาเนี่ย
เขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนแอบดูอยู่
ก็เลยจังหวะที่มองลงไปข้างล่างเนี่ย
ก็เห็นหน้าของคนคนนี้ ก้มอยู่อย่างที่เห็นในคลิป
เนี่ยเอาหน้าแนบลงไปกับพื้นเลยนะ
สัญชาติยานที่ว่ามันต้องมีใครแอบดูเราแน่เนี่ย
พอก้มหน้าลงไปเนี่ยเห็นเลยนะครับ
คนที่ก้มหน้าอยู่ตามคลิปเนี่ยนะฮะ
ก็คงจะตกใจนะฮะก็

ก็ดึงเสื้อมาปิดน้องชายของเขาไว้ก่อนนะฮะ
เขาเอาน้องชายเข้าห้องน้ำด้วยเหรอฮะ
ถามดิฉันดิฉันจะตอบได้ไหมคะ
แล้วเขาก็เลยแกล้งทำเป็นเล่นมือถือ

แต่ความจริงแล้วแอบอัดถ่ายคลิปเอาไว้
เพราะจะเอาเป็นหลักฐานกับห้าง
เพื่อยืนยันว่ามีคนแบบนี้จริงในห้องน้ำที่ห้างของคุณ
เพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาเคยเจอแบบนี้มาแล้วที่ห้างแบบนี้

แต่ว่ามันอยู่ห้องน้ำคนละฝั่งกัน
แต่ครั้งนั้นไม่มีหลักฐาน

ก็เลยจับคนก่อเหตุไม่ได้นะครับ
วันนี้ก็เลยตั้งใจถ่ายคลิปเลยนะฮะ
ทีนี้พอคนนี้เขาหดหัวกลับไป

แล้วก็มาคลำมารูปแบบนี้นะครับ

เสร็จแล้วเขาก็ออกจากห้องน้ำไปเรียกแม่บ้าน
เพื่อจะให้มาดูตัวคนก่อเหตุนะครับ

เพราะว่าพอเขาออกจากห้องน้ำแล้วเดินไปหาแม่บ้านเนี่ย

เขาก็เลยแจ้งทางห้างไว้แล้วก็เอาคลิปมาโพสต์

ห้องน้ำสาธารณะมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ